จับผิดกันหน่อยว่าเอ๊ะรถเก่งคันนี้เขาทำอะไรผิด

มีพิรุษไม่ได้คุณจับได้หมดเลย
มันไม่ได้หรอกของแบบนี้นะคุณผู้ชมมันต้องสอดส่องดูแลให้ดี
เฉพาะการขับรถค่ะถ้าหากว่าคุณขับรถผิดกติกานะคะ
มันก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุแบบเรื่องนี้แหละค่ะ
คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดนี้นะคะ
ภาพนี้จะบันทึกเหตุการณ์ช่วงถนนริมถนนสิริโสธร
เข้าบางประกงจะมีรถบรรทุกอ่าเนี่ยแหละค่ะมาแล้วนะคะ
รถบรรทุกสิบล้อคันนี้ค่ะเขาขับมาแล้วไปชนกับรถเก่งคันสีดำ
นี้ถามว่าเอาชนได้ยังไงมันเป็นเลนแบบไหนยังไง
ต้องเล่าแบบนี้คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีของวันที่ สิบเจ็ด
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองนะคะช่วงเย็นมีรถเก๋งคันหนึ่งค่ะ
ภาพที่เห็นนี่คือมันอยู่ระหว่างที่ชนแล้วนะคือขับเลนกลางแล้วเขาก็จะเปลี่ยนเลนกระทันหัน
เขาเปิดไฟเลี้ยวนะแต่ด้วยความที่กระทันหันแล้วเป็นรถทางตรงแต่ละคันก็มาด้วยความเร็วอะค่ะ
พอเขาเปลี่ยนเลนกระทันหันมันไม่พ้นไงคะแล้วรถบรรทุกอะรถใหญ่ถูกไหม
มันก็ต้องมีช่วงระยะเวลามีพื้นที่นิดนึงมันไม่ทันไงคะมันก็เลยชนรถเก่งคันนี้
หมุนขวางกลางถนนเลยแล้วมันก็ลากรถคันนี้ไปไกลกว่าสิบเมตรเลยนะ
นี่คุณผู้ชมดูเข้าแบบเห็นแบบนี้คือเหมือนชนเต็มลำแต่ด้วยความเร็วที่ไม่มากนัก
ก็ถือว่ายังโชคดีเคราะห์ดีนะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรืออันตรายหนักอะไรนะ

จริงนะตอนนี้เนี่ยนะคะ ก็เลยต้องตรวจสอบกันหน่อยนะคะ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยเหตุการณ์มันเป็นยังไงนะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ประมาทไม่ได้นะคุณผู้ชมประมาทไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นทุกที่ทุกเวลานะคะเราก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการขับรถนะคะ
เพิ่มความระมัดระวังในการที่จะเปิดไฟเลี้ยวไม่ใช่เปิดปุ๊บเลี้ยวปั๊บเลย
คุณก็ต้องดูด้วยมีรถมาหรือเปล่าหรือบางทีขับรถจอดรถจะลงจากรถ
ก็ต้องดูหน่อยมีมอเตอร์ไซค์มาไหมอะไรอย่างนี้นะคะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็อาจจะเกิดอันตรายเล่าสู่กันฟังทุกวี่ทุกวันนั่นก็เป็นเพราะว่า
ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะจ๊ะ